ก็ปฏิก็เขาแจ้งความผิดกฎหมาย
ก็ไปไปไปหาสารนู่น
หน้าที่ของคสชเขารักษาหมดเรียบร้อย

ถ้าใครทำผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย

กฎหมายคือกฎหมายเพราะวันนี้ปกครองแบบนี้

ไม่ห่วงเท่านั้นแหละไม่ห่วง

คือทำถึงเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อชี้แจง หมายถึงว่าชี้แจง เพื่ออะไรอะ

บอกเขาว่าช่างช่างเขาอะไรอย่างนี้เหรอ

ทำไมไม่ช่วยผมพูดอย่างนี้ผิดหรือเปล่า
เขาผิดหรือเปล่าตอบให้ชัดผิดหรือเปล่า

ก็ผิดดิ

ให้คนมันเป๋ไปเป๋มาอยู่อย่างนี้แล้วผมจะทำงานได้ไหม

คนที่หนีคดีอยู่คดีอะไรบ้างส่งหมด

ท่านนายกคะแล้วมันจะมีดาวยั่วหลายๆหลายๆคนออกมาอีกตรงนี้

ถามไอ้เนี่ยตัดย่านะถามไหมเดือดร้อนกับพัฒนาไหม
ไม่เขาเดือดร้อนนี่ คนดีๆเยอะแยะแล้วถ้าไม่ให้เครดิตกับไอ้คนเหล่านี้
คดีอะไรเอื้ออาทรทุจริตไหม ทุจริตหรือเปล่าตอบดิ
คดีอยู่ในศาลน่ะ กำลังทำอยู่

ตอนนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษาออก นักศึกษา
ก็นักศึกษาแล้วอยู่กับพวกไหน พวกไหนใครเอารถไปส่งใคร
ฮะ ไว้ทีวีไปส่งหรือเปล่า รถนปชไปหรือเปล่า
ใครล่ะมันยึดโยงกันยังไงนี่วิเคราะห์แบบนี้
เรื่องมวลชนที่ออกมาเคลื่อนไหวนี่เราเรา
เป็นห่วงไหมครับเพราะดูแนวโน้มแล้วถึงแม้มีตำรวจเชิญไปแล้วก็ยังมีการออกมาชุมนุม ก็ติด
คุกไงเล่าก็ไปฟ้องศาลไงเล่า มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมล่ะ
ตรวจสอบเส้นทางการสนับสนุนด้านการ
เขาทำอยู่เขาทำอยู่นะหรือเธอจะทำช่วย
ไม่รู้อะ ไม่รู้เหรอตอบถามมาเนี่ยไม่รู้อะว่ามาจากไหน
เอาเชิงตื้นก็ได้อะไปจากไหนตอบ
พวกไหนล่ะเอ่ยชื่อมาพวกไหน ไม่กล้าโธ่
ก็ผมพูดถึงเมื่อกี้ไม่ฟังเหรอใครล่ะที่ทำตรงนี้ใครสนับสนุนกันมา
ใครมีการวางแผนมาหนึ่งล็อบบี้ต่างประเทศใครทักษิณ
เดี๋ยวก็ตีผมพรุ่งนี้ก็เละกันอีกต้องการแค่นี้
ประเทศชาติก็ปั่นป่วนเหมือนเดิมคุณก็ทำได้แค่นี้
คุณช่วยผมได้แค่นี้เองช่วยมันยุ่งขึ้น
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศในอนาคตจากนี้เป็นต้นไป

ผมมีหน้าที่ถ้าไม่เรียบร้อยผมก็ใช้กฎหมายเท่านั้น

ก็กี่คนก็ตามหมดอะ กฎหมายเขามีเนี่ยผิดกฎหมายใช่ไหมเล่า
แล้วคุณก็ขยายว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนใช้อำนาจ
ก็กฎหมายมันมีที่ผ่านมามันยุ่งเพราะมันไม่ใช้กฎหมาย
วันนี้พยายามใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายก็ไม่ยอมกันอีก
มันจะอยู่กันด้วยอะไรล่ะ ฮะ ด้วยอะไร
อยากได้แบบนั้นใช่ไหม จะได้ก่อนยี่สิบสองพฤษภาใช่ไหม
ว่าน่ารับผิดชอบด้วยนะ ผมจะ
แล้วให้ประชาชนทั้งหกสิบล้านดูด้วยว่า
มันเกิดขึ้นจากอะไรใครเป็นคนทำ

ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วไงว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจากนี้เป็นต้นไป
หรือเกิดเพราะเขาเนี่ยวิเคราะห์แบบนี้
ถ้าเกิดว่าเขาจะให้ผมทำงานผมก็ต้องใช้กฎหมายแล้วกฎหมายมันจะบานปลายป่ะไม่รู้
ไม่รู้ไง มันเป็นอยู่ที่เจตนาผมบริสุทธิ์เจตนาเขาบริสุทธิ์หรือเปล่า
ถ้าไม่บริสุทธิ์มันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่ท่านถามอะ
แล้วท่านต้องการไหมล่ะ ถ้าต้องการก็ทำกันต่อไป ส่งเสริมกันเข้าไป
ถ้ามองดูแล้วสอบเขาจะวุ่นวายในประชามติ

อะไรนะ ถ้าต่อเขามันจะวุ่นวายประชามติต้องหยุดไว้ไหมคะ
กฎหมายเขาว่าไงล่ะก็ทำไปดิทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้
ก็มาประท้วงกันทำไม่ได้แล้วจะดันประชามติได้ไหมเล่า
ก็เหมือนเลือกตั้งไปแล้วเลือกตั้งไปแล้วถ้าเลือกกันนะมันเลือกได้ไปแล้ว
ก็คุณเสนอกันไปกันมาจนกระทั่งมันตีกันเลือกตั้งไม่ได้
วันนี้เสนอมาตีมาประชามตินะแล้วจะทำไง
ก็กลับที่เดิมทุกอย่างอะ นะ เหนื่อยเปล่า
ของคุณวัฒนานี่ตกลงเราจะจะมีคอสชนะ

ขัดคำสั่งคสชครับ

นะ เราจะมายุ่งเพราะ

ก็เขาคุยกันแล้ว อันนี้เหมือนว่าทางคสชเองต้องการให้เป็นตัวอย่าง ไม่ไม่ใช่

อย่างครับ ก็ก็ทำ
ตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับ

ไม่ได้มีว่าคนนั้นอย่างนี้

ให้ลิงดูอะไรไม่มีครับ
ครับ ทำ ตัวอย่าง แต่ เขาเกรงว่าตอนนี้คสชอาจจะเข้าไปอยู่ในแผนของความเคลื่อนไหวของอีกฝั่งหนึ่งที่เดินสายหลาย ไม่ครับก็

แผนเผินอะไรก็ผมไม่รู้อะ

มีอะไร ก็ผมก็บอกอยู่แล้ว

ว่าขอร้องนะครับช่วงนี้

ตามกฎหมายก็ต่างคนต่างอยู่ไม่

ครับ ท่านคะท่านมองการเคลื่อนไหวของกลุ่มพลเมืองโต้กลับอย่างไร เพราะว่าพอเจ้าหน้าที่จับกุมปล่อยตัวแล้วก็ออกมากระทำการเดิมๆ ก็ไม่

นะครับก็

ไป มันจะกลายเป็นแบบจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยจนไม่มีวันสิ้นสุดหรือเปล่าคะในกรณีแบบนี้ ไม่ใช่

ศาลศาลสั่งปล่อยก็ปล่อย

ศาลนะครับ เพราะเราก็ชัก

ทำครับ ท่านครับอย่างกลุ่มองค์กรสิทธิ์ในนานาชาติเขา แล้วที่รัฐบาลแล้วเขายอมให้ปล่อยตัวคุณวัฒนาอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ทางกลุ่มนานาชาติครับองค์กรสิทธิ์อย่างเงี้ยฮะ ใครครับ ที่ไหนฮะ

ผมไม่รู้อะแต่ว่าคือ

นะนะ ก็ผมเองผมก็

เกิดความสงบ นะถ้าปล่อยให้

ก็ ประเทศก็เดินไม่ได้

ส่วนรวม ไม่ใช่ต

ทั้งหมดนะครับ นะ
ครับ คสชมองว่าสิ่งที่วัฒนธรรมโต้กลับมาเป็นการที่ผิดกฎหมายแต่นานาชาติเขามองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเราจะชี้แจงไงครับ ก็ชี้แจงก็มี

ครับ มองต้นเหตุดิครับ ต้อง
การอะไรต้องการให้คนนะ

ถึงถึงเลือกตั้งอยู่แล้ว

มติแล้ว พอถึงประชาประชา

มีความคิด เขาจะว่า

คุณรับคุณก็รับ ก็เท่

แล้วแล้วแต่ นะแต่

พศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพศพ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

กันอีกอะแล้วทำไง หรือช่าง

ส่วนใหญ่เขาเข้าใจหมดแหละ ย้อนถามถึงคุณวัฒนานิดนึงสมมติว่ากรณีที่ครบเจ็ดวันแล้วปล่อยตัวออกมาค่ะ แล้วมีการเคลื่อนไหวอีกเนี่ย เราจะถึงขั้นไหนที่เราจะนำเข้าหลักสูตรผู้นำสร้างชาติ
ก็ตอนนี้เขาเขาตอนนี้มันเข้าขบวนการยุติธรรมไปแล้ว
ทหารเราไม่เกี่ยวแล้ว ใช่ไหม
พอฟ้องวันนี้ปั๊บถ้าศาลเขารับฟ้องมันก็ไปเรื่องของศาลแล้ว
ศาลจะปล่อยหรือศาลจะไม่ปล่อยก็เรื่องของศาล นะครับ

อาจจะชอบมะพร้าวก็ได้นะ

ไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านครับที่คสชบอกว่าการเคลื่อนไหวของ
ดิ เขามาบอก ฮะ อ๋อเหรอ
ถ้าเจ้าที่รัฐทำไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้คุณนั่นแหละ
ช่วยหน่อยนะ นะ นะเอาหน่อยดิ
มันก็คนเก่าๆทั้งนั้นไม่เห็นใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะก็หน้าเก่าๆทั้งนั้นน่ะ
ฮะหรือไม่ใช่หน้าเก่า เนี่ยถ้าอย่างนี้ไปหน้าใหม่ ไปที่โต้กลับ ไปเลย